พื้นที่ของประเทศจีนค่ะได้เริ่มจัดกิจกรรมแสงสีเสียง
เพื่อเป็นการต้อนรับเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงในสัปดาห์หน้านะคะ
ส่วนประชาชนก็ยังคงเดินทางกลับภูมิลำเนาเป็นจำนวนมากอย่างต่อเนื่องค่ะ
ประชาชนในประเทศจีนจำนวนมากยังคงเดินทางกลับภูมิลำเนาอย่างต่อเนื่องนะคะ
เพื่อกลับไปฉลองเทศกาลตรุษจีนกับครอบครัว
ซึ่งจะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้
โดยสำนักข่าวท้องถิ่นของจีนรายงานด้วยว่า
บรรยากาศการเดินทางด้วยรถไฟในวันนี้ยังไม่มีเหตุขัดข้อง
หรือเหตุประชาชนตกค้างเหมือนช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
เนื่องจากการรถไฟจีนได้เพิ่มขบวนรถไฟให้เพียงพอกับความต้องการของประชาชนตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะ
ประชาชนส่วนหนึ่งก็ได้เดินทางกลับภูมิลำเนาตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มกราคม
ส่งผลให้ความหนาแน่นของผู้โดยสารในวันนี้น้อยลงอย่างเห็นได้ชัด
และอาจคล่องตัวขึ้นในอีกวันต่อไปนะคะ
สำหรับในหลายพื้นที่ของประเทศจีนขณะนี้เริ่มมีการประดับโคมและจัดแสดงโคมไฟในรูปแบบต่างๆ
ตามความเชื่อของคนจีนที่เชื่อว่าโคมเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของความเป็นสิริมงคลและความมั่งคั่ง
โดยที่เมืองไคเฟิงของมณฑลเหอหนาน ซึ่งเป็นเมืองหลวงสำคัญ
สมัยราชวงศ์ซ่งได้มีการจัดแสดงโคมไฟแบบโบราณตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น
ขณะที่มณฑลเหลียวหนิงได้มีการจัดแสดงโคมไฟกว่า สองหมื่น ดวง
ควบคู่กับการจัดแสดงแสงสีเสียงต้อนรับปีลิง ซึ่งเป็นนักษัตรของปีนี้ตามปฏิทินจันทรคติ
สำหรับการท่องเที่ยวในช่วงตรุษจีนถือว่าเป็นอีกหนึ่งธรรมเนียมปฏิบัติค่ะ ที่ชาวจีนมักใช้ช่วงเวลาดังกล่าวในการพักผ่อนสังสรรค์กับครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา เพื่อฉลองเทศกาลแห่งความสุขต้อนรับปีใหม่จีนค่ะ